ก็ก้าวไปด้วยกัน เก้าคนละเก้า ถูก ต้องค่ะ
จะมาอัปเดตหน่อยว่าได้ยอดเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ก็อัปเดตเมื่อตอนประมาณเกือบห้าทุ่มเมื่อคืนนี้
บอกว่า เก้า คนละเก้าถึงเส้นชัยแล้ว
ขอบคุณความร่วมมือทุกคนแล้วก็ยอดบริจาค
ล้านบาทเพื่อระดมเงินทุน
เพื่อซื้ออุปกรณ์การแพทย์ให้กับโรงพยาบาลบางสะพานนั่นเอง
ก้าวกันมาตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคม
ถูกต้องค่ะด้วยแรงกายแรงใจจริง
ดังนั้นไปฟังเสียงตอนที่พี่ตูนก้าวถึงเส้นชัยกันก่อน

มาร่วมสมทบอีกหนึ่งแสนนะครับ
และนอกจากนี้นะครับ ชมรมคุณครู

โอ้โหคุณเขาเรียกว่าเป็นปรากฏการณ์เลยนะ
การที่พี่ตูนแล้วก็นักแสดงทำโครงการ

ใช่เพราะว่าที่ผ่านมาเอาจริงก็ไม่เคยมีศิลปินที่ทำกิจกรรมลักษณะแบบนี้เนี่ยนะคะ
เพราะว่าที่ผ่านมาอาจจะเห็นไปร่วมวิ่งตามกิจกรรมต่างๆค่ะ

วิ่งเข้าสู่เส้นชัยในโครงการเก้าคนละเก้า
เพื่อระดมทุนซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์
มอบให้กับโรงพยาบาลบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ
ก็มีผู้ว่าราชการจังหวัดชาวบ้านนักเรียนนักศึกษา

และตลอดระยะเวลา สิบ วันที่ผ่านมา
นักร้องหนุ่มวิ่งระยะทางรวมกว่า สี่ร้อย กิโลเมตร
มีทานน้ำใจหลั่งไหลแห่บริจาคเงินกันอย่างต่อเนื่อง
ทำให้ยอดบริจาคคือที่มอบให้ หกสิบสาม ล้านนี่คือเป็นยอดณตอนนั้น
นะคะ ใช่ค่ะตั้งเป้าเอาไว้ สี่สิบ ล้านบาท เมื่อวานนะ

แล้วก็ทำพิธีมอบให้กับโรงพยาบาลบางสะพานเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ
จากความคิดบ้าๆของเด็ก บ้าๆคนหนึ่ง
ที่นั่งคิดคนเดียวอยู่ที่บ้าน

อยากจะหาสตังค์เยอะๆมาให้โรงพยาบาลที่บางสะพาน
อยากจะหาเยอะๆมาให้ซื้อเครื่องมือแพทย์ที่ขาดแคลน
อยากจะหาเยอะๆมาเป็นกำลังใจ ให้คุณหมอนางพยาบาล
ที่ทุ่มเทเสียสละอยู่ที่นี่
แทนที่จะไปเอาเงินเยอะๆอยู่ที่กรุงเทพหรือเมืองใหญ่ๆ

วิ่ง เรี่ยไรเงิน
จากคนไทยใจดีทั่วประเทศ

ผมว่าทำไมไม่ทำให้โรงพยาบาลอื่นบ้าง

หุ่นก็เหมือนขี้ยาที่เขาว่ากัน

ผมทำได้แค่โรงพยาบาลเดียว
ผมอยากให้ทุกคนมองผมไม่ใช่มองที่ผม
มองเห็นปัญหาที่ผมสื่อ
มองเห็นปัญหา ที่ผมอยากให้ทุกคนเห็นเหมือนกัน
นี่แหละค่ะก็แหมคำพูดหลายคำ
โอ้โหคนฟังรู้สึกว่าสุดยอดปรบมือให้
แล้วพี่ตูนเขาก็น้ำตาคลอเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะหลังจากนี้ทางโรงพยาบาลบางสะพาน
ก็จะเร่งนำเงินบริจาคมาซื้อครุพันธ์ทางการแพทย์
ว่าจะเป็นไฟส่องสว่างรักษาเด็กตัวเหลือง
เครื่องตรวจอวัยวะภายในด้วยคลื่นความถี่สูง
แล้วก็สิ่งอื่นตามความจำเป็นเพื่อรักษาผู้ที่เจ็บป่วย
แล้วก็มาใช้บริการที่โรงพยาบาลนะคะ
บรรยากาศเมื่อวานนี้ก็เป็นไปด้วยความคึกคักค่ะ
แล้วก็บางคนบอกว่าเอ๊ะทำไมถึงไปโรงพยาบาลบางสะพาน

คือเขามีบ้านไปซื้อบ้านที่บางสะพาน
แล้วก็บริเวณนั้นเป็นเส้นทางที่พี่ตูนใช้ซ้อมวิ่งเป็นประจำ
ก็เลยมีโอกาสได้เข้าไปที่โรงพยาบาลบางสะพาน
แล้วก็ได้เห็นความขลาดแคลนต่างบอกว่าอุปกรณ์บางชิ้นนะ
ใช้มาเป็นสิบปีคือมันเก่ามากแล้ว
ก็เลยตัดสินใจตอนแรกอยากที่จะทำเป็นการจัดวิ่ง
เป็นกิจกรรมเป็นงานเลยแต่ว่ามันต้องใช้ค่าใช้จ่ายเยอะ
แล้วมันก็ต้องหมดไปกับเรื่องของการลงทุนการจัดงานต่าง
ตูนก็บอกว่าเอาตัวเราเอาสองขาของเรานี่แหละมาเริ่มต้น
แล้วก็ทำให้เป็นเหมือนกับเป็นแรงขับเคลื่อนทางสังคมเหมือนกันนะคะ
ยอดบริจาคก็เข้ามาแบบไม่ขาดสายเลยด้วย